ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนเหมือนกัน
แต่คราวนี้คนก่อเหตุเป็นพระค่ะเป็นอดีตพระแล้วกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้น่าจะต้องถูกจับลาศิกขาไปเรียบร้อยแล้ว
มีปัญหาหัวใจแค้นผู้ใหญ่บ้านที่ไปเอาอดีตภรรยาของเขาเนี่ย
อยู่กินฉันสามีภรรยาแบบเปิดเผย
ดื่มเหล้ามาแล้วก็ขับรถไปป่วนชาวบ้านสองหมู่บ้าน
ตัวเองอยู่ร้อยเอ็ดขับไปป่วนถึงบุรีรำ
พอเจอตำรวจจับตำรวจยังพูดกับตำรวจด้วยนะคะว่า
พอดีเลยอยากเข้าไปดูเรือนจำบุรีรำเหมือนกัน
เอาลองฟังพระพูดกับตำรวจหน่อยนะคะ หลวงพ่ออยู่วัดไหนครับนี่ ผมอยู่กระสังครับ อยู่กระสัง อันนี้ขี่รถมาทำไม
ดื่มก็ยอมรับนะคะว่าดื่มที่มือเกาะหลังกระบะไม่ใช่อะไรนะ

เป็นตำรวจสพบ้านด่านแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ
ที่มาจับตัวพระจิรพงศ์โกติรำวัยห้าสิบเอ็ดปี
สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะตำรวจเห็นคือเมาหนักเลยนะคะ
คือจริงมีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปราศาสตร์
อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำเนี่ยเขาแจ้งมาบอกว่า
มีรถเก๋งมาขับป่วนอยู่ในสองหมู่บ้าน
แล้วพอดูไปปรากฏว่าคนขับเป็นพระค่ะ

พอเข้าควบคุมตัวก็อย่างที่พระตอบนะคะว่าก็ดื่มเหล้ามาจริง

นิดเดียว ดื่มมากั๊กเดียว เหรอ

ขออนุญาตตรวจหน่อยละกัน ค่ะ
เชื่อไหมคะปริมาณแอลกอฮอล์ที่ออกมาเนี่ย สองร้อยสี่สิบแป อ่า

พระจิรพงศ์หรือหลวงพี่ปึ้งคนนี้ก็บอกว่า
เขาเนี่ยเป็นชาวตำบลปราศาสตร์อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำนี่แหละ
แต่ไปบวชเป็นพระจำพรรษาอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยดื่มเหล้ามานิดเดียว

แล้วก็ขับจากร้อยเอ็ดมาบุรีรำเลยนะ

เพราะว่าญาติเนี่ยจะเอาโฉนดที่ดินที่พระ

ผู้ใหญ่บ้านเอาอดีตภรรยาของพระ

ผย มันทนไม่ได้ อ้าว แต่ท่านบวชแล้วนะ
ก็นั่นน่ะสิ ครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละมันพลาดเพราะว่าผู้ใหญ่สมบูรณ์เขาไม่ไม่
กับไม่ถูกกับอาตมาอยู่แล้ว ก็เลยเขาโทรแจ้งไง เขาโทรแจ้ง
แบบว่าผู้ใหญ่เขาเพราะเมียคนใหม่เขาอยู่บ้านกับชายนี่คือเป็นเมียเก่าผมไงคือมี
คุยกันตรงตรงครับครับ ไม่เป็นไรงวด
แต่แต่มันมีประโยคเด็ดกว่านั้นค่ะ

รู้จักเลยเพราะเคยเรียนหนังสือมาด้วยกันก็ยังง

เหมือนกันว่าปึ้งเนี่ยไปบวชตอนไหนแล้วบวชแล้วมาขับรถเก๋งป่วนอะไรอยู่แบบนี้

กลัวจะไปขับชนเด็กแล้วเกิดอันตรายเพราะขับเร็วมากในหมู่บ้าน

สอบปากคำเขาบอกเนี่ยนายปึ้งอันนี้เป็นนายแล้วนะไม่เป็นพระแล้วนะคะ
บอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าแค่เมาแล้วขับจะสักเท่าไหร่กันเชียว
มันไม่ใช่ความผิดร้ายแรงก็ยอมลาศิกขาแหละ
ไหนก็ไหนแล้วอยากจะเข้าไปดูเรือนจำบุรีรำอยู่พอดี
แม่เสียดายก่อนหน้านี้ที่เกิดเหตุจราจนไฟไหม้ไปซะก่อนเลยอดดู
โอ้โหไม่เป็นไรค่ะเรือนจำอื่นรอต้อนรับท่านอยู่นะคะ